My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

ผมต๊อกสุปกรณ์ยังโหลดเลย
แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

เดี๋ยวจะเสียดายไม่ได้ดู จนต้องพูดคำว่า

สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

อบตมหาสนุกมาแล้ว
ออโมโตร์มหาสนุก

อันนี้เป็นทำจากใบลานมาเลยทั้งพัดหมวกตะกร้ากระเป๋าคมไฟเหรอ
ที่เห็นถือใบลานมันต้องเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่เรามา
เพราะเราอยู่กันที่อบตบุพรามอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้เราจะไปพบกับพ่อบ้านที่นี่ครับ
เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องใบลานเป็นอย่างมาก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อบ้านที่บุพร้อม
โอ้โห นายกอบตที่นี่เนี่ยทำไมหล่ออย่างนี้นะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันพี่ต๊อกสุปกรณ์นี่นะฮะ

พื้นบ้านเราเคยใช้พื้นปูน ปัจจุบันทวีคูณใช้หินขัดอิตาลี
เดินทางเท้าเลยเราเคยใช้ล่อละลา ปัจจุบันเท่กว่าเราใช้เฮลิคอปเตอร์
ที่ผมพูดออกไปนี่ วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไป แต่วิสัยของคนทับลานยังใช้ใบลานอยู่ครับผม
วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปแต่คนทับลานยังใช้ใบลานอยู่ครับ ยังพูดซ้ำอยู่อีกเหรอครับ อ๋อ
ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไปขนาดไหนคน ที่ทับลาน ยังคงใช้เหมือนเดิมใบลาน ไม่ใช่ ยังคงอยู่

ยตายตายตายตายแล้ว คุณนี่ช่างคมยิ่งนัก

สาระมากไปเล่นที่เขาใหญ่เลยครับผม
ไอ้ แล้วใบใหญ่มากเลย

น้องๆมากครับผม เดี๋ยวับังแดดให้ครับผมนี่เขา ใช้เป็นหลังคาด้วยอะน้อง ขอบคุณ มากคร บโอ้โห

ก็ผมกำลังจะบอกว่าใบลานเนี่ยเขาใช้ทำหลังคาด้วย
อยู่เป็นสิบปีจริงไหมครับ

โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

เอาโทษขอโทษโทษ โทษโทษครับ ผมถือให้มันดีๆหน่อย
โอ้โหหัวนี่แข็งกว่าต้นลานอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย รู้จักเขาไหมครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นพระเอกเดี๋ยวนี้เขาเป็นพ่อพระเอกไปแล้ว
คุณตั๊กสุปกรณ์

นี่นะครับผมโหให้ทำอะไรทำหมดเลย
เคยมาไหมที่เอ่อบ้านเขาเรียกบ้านทับลานมีบ้านหลายบ้านนะ
ตำบล นี้ก็คือตำบลบุพราม ใช่ครับ

เคยผ่าน ไม่เคยแวะเวียนมาที่นี่ ได้แต่ผ่านแวบแวบไปฮะ ครับ

งั้นเราไปรู้จักบ้านบุพามกันหน่อยนะครับ
อบต.บุพามเฮ้
หลากหลายความงามต้นน้ำบางปะกง
สวัสดีครับ ผมนายธัญญาแสงสวรรค์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุพรามอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้เราจะมาชวนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว
องค์การบริหารส่วนตำบลบุพราม ก่อนอื่นเนี่ยไปทำความรู้จักกับตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีกัน
ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดสิบหมู่บ้าน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนและมีประชากรกว่า เก้าพัน คนเชียวนะ
เมื่อมาถึงตำบลนี้ครับบอกเลยว่านี่มันดินแดนแห่งต้นลานชัดๆ
มองไปทางไหนเนี่ยก็เห็นแต่ต้นลานละลานตาเต็มไปหมดล่ะครับ
แม่ก็ที่นี่เนี่ยถือเป็นพื้นที่ที่มีต้นลานมากที่สุดในประเทศไทยนี่เองล่ะครับ
อุทยานแห่งชาติทัพลานก็อยู่ข้างอบตนี้ด้วย
ชาวบ้านที่นี่ครับเขานำใบลามาแปรรูปเป็นเครื่องจักษานกันมากมาย
จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับห้าดาวประจำตำบลเชียวนะ
ทำให้ที่นี่เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมจักสานใบลานแหล่งใหญ่ที่สุดในโลก
ที่นี่เป็นสถานที่จักสารใบลานนะครับ
เป็นหัตถกรรมที่เกิดจากมือนะครับโดยการใช้ใบลานมาจักสาน
ถ้าพูดถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอาชีพจักสานใบลาน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากว่าจะได้ผลิตภัณฑ์สักชิ้นเนี่ยต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนทีเดียวนะ
หนึ่งในขั้นตอนสำคัญก็คือการเกี่ยวใบลานนั่นเองล่ะครับ
เพราะเขาต้องเลือกเฉพาะใบลานอ่อนยอดที่อยู่สูงสุดของต้นลานที่มีอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีครับ
จึงจะกำลังดีเพราะมีความเหนียวทนทานสารแล้วไม่แตกนั่นเองล่ะครับ
หลังจากตากใบลานไว้ สี่ถึงห้า วันก็ต้องนำมาเลี่ยนให้เป็นเส้นในขนาดที่ต้องการครับ
แล้วนำไปย้อมสีจึงนำไปสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้โดยขึ้นรูปจากหุ่นหรือบล็อกไม้ที่ทำไว้
จากนั้นก็ลงมือเนรมิตใบลานเส้นเล็กเส้นน้อยให้กลายเป็นงานฝีมือชิ้นงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์จักสานใบลานบ้านเรานะครับ
เมนูประจำตำบลนี้เนี่ยก็ต้องยกให้กับลูกลานเชื่อม
ว่ากันว่าเป็นเมนูที่หากินได้ยากเหลือเกินล่ะครับ
เพราะตลอดช่วงชีวิตของต้นลานเนี่ยจะออกดอกติดลูกเพียงแค่ครั้งเดียว
จากนั้นต้นแม่ก็จะตายและนี่คือที่มาของคำพูดที่ว่าลูกหลานนานหกสิบปีได้กินหนึ่งครั้งยังไงล่ะครับ
สมแล้วล่ะครับที่ได้รับรางวัลหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว

พบกับตัวจริงของเขาเลยนะครับผม
ท่านนายกอบตบุพรามธัญญาแสงสวรรค์

อันนี้กระเป๋าทำจากใบลาน

อันนี้อยากให้ท่านได้ทานเป็นอย่างมากเลยครับ

นานๆจะได้กินทีสิครับท่านนายก

มาย โอ้ยผมไม่เคยเห็นฮะ

แล้ว เนื้อในจะเป็นขาวๆ แบน
แต่ลูกตาเนี่ยฟักออกมาจากข้างในเนื้อจะนิ่มนะครับ

นี่นี่ ของมันกับความอ่อนนุ่มของเขา

ลองชิม

เป็นไงฮะน่ะ อร่อย

นุ่มอร่อย ครับก็อยากให้ดูช่วงของอายุของเขา นะครับครับ
ถึงแปดสิบ ปีจะ ออกลูกหนึ่งครั้งนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าเราหาทานได้ยากครับ

นี่แหละครับ ลูกลูกลานนะครับมะกอก

ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าทานตอนนี้นะครับในเปลือกเนี่ย
จะมีผลข้างเคียงทำให้ถ่ายท้องได้

อ๋อถ่ายท้องได้
ครับในอดีตคนโบราณเขาภูมิปัญญา
ลูกแก่เนี่ยเขาจะไปทุบแล้วละลายน้ำ

ถ้าไม่ต้องทานเหล้าก็ได้นะฮะทานไอ้นี่ก็เมาได้เหมือนกัน

ดูมันขัดเป็นรอยฟันเลย นะครับ
ทำให้เมา เมาเหรอ ครับเมาได้
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำก็ลองดีซะอย่างนั้นน่ะ
สำหรับลานทุกอย่างนะครับจะมีประโยชน์อย่างนี้ครับ

ผลิตภัณฑ์จากใบลาน ที่นี่นะครับถึงขั้นส่งออก ครับผม
ถ้าเราเห็นใน วี ที อาร์ ก็คือส่งออกไปต่างประเทศ
โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทางไมถึงชอบอ่างนี้ครับผม ครับผมแปรรูป
ครับผมเนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาคงจะอนุรักษ์เรื่องของ
ธรรมชาติ ครับผม ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแล้วเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมือ
ไม่ผ่านเครื่องจักรว่างั้นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ครับฝีมือล้วนๆนะ
โทษทีฮะ อันนี้คือมีขายในเมืองไทยไหม

อย่างนี้กี่บาทฮะ ลูกนี้ก็ประมาณนั้นแหละครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ เพราะ เพราะฝีมือ
ท่านเห็นนะครับ อันนี้เป็นลายละเอียดที่ทำนะครับ จากตอกหนึ่งชั้นสองชั้น แล้วมีข้างในอีก และเส้นลายตอกเป็นเส้นนิดเดียวนะครับครับ อันนี้เป็นโคมไฟมันสวยมากเลย
ครับ นะครับ อันนี้มีครับมีอยู่นะครับ โคมไฟอัน นี้มีขายในบ้านเราไหมฮะ อ๋อ
ญี่ปุ่นจะนิยมใช้โคมไฟลักษณะนี้นะครับ
แต่ว่าทำไมเขาสนใจของเรา โต๊ะอาหาร
เป็นใบลานแล้วมันอายุ การใช้งานทน ธรรมชาติ

เออไหนไหนไหนมีอะไรตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีอะไร

นี่แหละครับของดีของเด็ดตำบลบุพราม

หากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใด
สนใจอยากจะเป็นเจ้าของสักใบสองใบ
ก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะ
แต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่า

กันต่อกับช่วงอบตขอ
นกเพนกวิน นกเพน
กวินด้วยเหรอ เฮ้ย

เหมือน ควายควาย เอาเป็นเฮ้ยเหมือน
หมาถามวัวว่าวัวจะไปไหน